การเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันของไทยเนี่ยคุณผู้ชมก็ดำเนินไปอย่างเข้มข้นนะ
มีคลิปนี้อยากให้ดูครับเป็นวินาทีที่ทหารอิสราเอลเนี่ยบุกเข้าไป
แล้วก็ปะทะกับกองกำลังฮามาสเพื่อช่วยคนไทยครับ
תחצו, תחפה עלינו החוצים. יש? תן, תן אש, תן אש, תן אש.
เป็นทหารอิสราเอลที่ มีภารกิจบุกเข้าไปกระชับพื้นที่ อ่า
เข้าไปก็ปะทะกับกองกำลังฮามาส และจะเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันครับ ค่ะ
ช่วยตัวประกันมาได้สองร้อยห้าสิบคนนะ ปฏิบัติ การเนี่ย โอ้โฮโอ้ ครับ
สังหารฮามาสไปหกสิบคนจับกุมมายี่สิบหกคน
ในจำนวนนี้เนี่ยมีนายมูฮัมหมัดอัลอาลีเป็นผู้บัญชาการกองเรือภาคใต้รวมอยู่ด้วยครับ
แล้วก็ได้ช่วยเหลือแรงงานไทยที่หนีไปซ่อนตัวได้ด้วยเช่นกันครับ
มีคลิปให้ดูอีกอันหนึ่งฮะ But you also over there นะคน Yes. Yes. We are there. Thank you. Call your friends. ทุกคนทุกคนออกมาคนไทยออกมาเลยครับ ไอ้เจริญออกมาออกมา ทหารมารับเราจะ
มาด่วนเลยพี่ทุกคนเลย อันนี้เสียงคนไทยที่ได้รับการช่วยเหลือและเห็นว่าทหารอิสราเอลเนี่ยมาช่วยแล้ว
แล้วก็เรียกเลยพี่เจริญพี่เจริญออกมาออกมาทหารมารับแล้ว
บอกเพื่อนคนไทยเพื่อนแรงงานคนไทยด้วยกันครับ
แล้วก็มีจุดที่คนไทยหลายสิบชีวิตเนี่ยรีบวิ่งหนีออกจากที่พักครับ
แล้วไปนอนนอนหลบอะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะจังหวะนี้

กึ่งเดินกึ่งวิ่งไปก้มต่ำอยู่กับพื้นถนน
แล้วสังเกตว่าจุดนี้ อาจมีการปะทะกันอย่างหนัก
จากว่ามีรถถังประจำการอยู่หนึ่งคันด้วยครับ
กระทั่งมีการแจ้งว่าเป็นกลุ่มสามสิบสองแรงงานไทยที่โดนกลุ่มฮามาส
เฝ้าอยู่หน้าประตูโรงงานก่อนที่ทหารอิสราเอลเนี่ยจะมาช่วยเหลือ
และรอดชีวิตหมดนะทั้งกลุ่มนี้ ค่ะ
มีอีกคลิปเป็นจุดสุดท้ายซึ่งแรงงานไทยถ่ายไว้ได้คุณผู้ชม
ตอนที่กลุ่มฮามาสบุกเข้ามา
แต่วินาทีนั้นทหารและตำรวจอิสราเอลกว่า สามสิบ นาย มาพอดีมาปะทะกันครับ เต็มครับ ชึกนักครับมื้อนี้ชึกนัก ก่อการร้ายมื้อนี้ ตำรวจอ้อมพื้นที่แล้วครับพี่น้อง
สำหรับคนไทยที่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยครับคุณผู้ชมทางการอิสราเอลทหารนักศึกษาประชาชนก็จัดพิธีต้อนรับคนไทยที่ ได้รับการช่วยเหลือมาได้ อืม
แล้วก็มีการทำพิธีจุดเทียนไว้อะไรให้กับผู้ที่สูญเสียผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
แต่คุณผู้ชมฮะระหว่างที่ติดตามข่าวนี้ไปอะความขัดแย้งระหว่างกลุ่มฮามาสกับ อิสราเอลมันก็จะมี มีสื่อสองฝั่งนะ อ่ามีสื่อทั้งฝั่งของตะวันตกที่ก็จะรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นในฝั่งอิสราเอลอา ครับ ค่ะ
เพราะเขาสนับสนุนอิสราเอล อืม แล้วก็มีสื่ออีกส่วนหนึ่งที่ ได้นำเสนอสิ่งที่เกิดขึ้นบริเวณฉนวนกาซาซึ่งก็จะมีชาวปาเลสไตน์อยู่ แล้วก็มีทหารของอิสราเอลที่เปิดฉากตอบโต้ไปด้วย อ้อ อืม ฮะ ค่ะ อา ครับ

วันแล้วนะเพื่อนไม่สบายใจแล้วไปเจอตัวครับทหารอิสราเอลช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยฮะ ก่อนหน้านี้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะครับ อืม
สต์กลุ่มแรงงานที่ทำงานด้วยกันมี ยี่สิบสาม คนถูกกลุ่มฮามาสเนี่ยยิงเสียชีวิตไปหนึ่งศพคือเคนนะครับรายชื่อออกมาตั้งแต่วันแรกๆแล้วส่วนสองคนที่หายไปคือสองคนนี้แหละ

คนที่เหลือรอดและการช่วยเหลือจากทหารออกมาแล้วย้ายไปอยู่ศูนย์อพยพกินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วแหละตอนนี้
ที่ผ่านมาเพื่อนส่งกำลังใจครับโดยภาวนาให้ทั้งคู่ปลอดภัยเถอะ
ออยเนี่ยเพื่อนบอกโอ้ยน่าจะรอด
เพราะออยนี่สติดีส่วนก๊อฟเนี่ยไหวพริบดีนะครับเชื่อว่าทั้งคู่จะรอดในที่สุดปาฏิหาริย์ก็มีจริงนะครับ
ครอบครัวทางบ้านก็โล่งใจดีใจไปกับข่าวนี้นะครับ
คนไทยอีกกลุ่มก็ดีใจ ดีใจเรื่องอะไรอะนี่ดูคลิป
คลิปขณะเก็บกระเป๋าเตรียมสัมภาระออกมารอหน้าแคมป์คนงาน
พร้อมข้อความที่ระบุประกอบคลิปบอกว่า ทหารจะมารับแล้ว
ในคลิปมีคนไทยเกือบสิบคนนะคุณผู้ชมสะพายกระเป๋าเฝ้ารอด้วยความหวัง
สีหน้าก็เริ่มมีรอยยิ้มเพราะกำลังได้จะออกไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยครับ
ขอให้ทยอยออกมาเรื่อยครับ อืม